มาดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีรถส่งนักเรียน นักเรียนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โดยสภาพความชุนละมุนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นสิบรายเลย
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิรีขันธ์นะคะ
เป็นรถของนายฉัดชัยจีนสุกรชาวจอมบึงจังหวัดราชบุรี
รถขนผักเนี่ยเป็นคันต้นเหตุนะนะ
ชนกับรถอีกสามคันที่จอดแล้วก็รอจะกลับรถอยู่
ซึ่งสามคันที่ถูกชนเนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่ง

แล้วก็มีนักเรียนนับสิบรายที่กำลังกลับบ้านนะคะ

ทีนี้จากแรงชนเนี่ยเด็กนะกระเด็นตกจากรถ
รวมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้จากรถทั้งสี่คันเลยนะคะ

รวมถึงนางสาวสรินทรถี่ถ้วน
ที่เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ที่ขับรถเก่งที่ถูกชนด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นกองกันอยู่แบบนี้หมดเลยใช่ไหม

ทีนี้จากการสอบสวนคุณผู้ชมก็ทราบว่ารถทั้งสามคันเนี่ยเขาก็จอดอยู่
ปรากฏว่านายฉัตรชัยเนี่ยขับรถกระบะที่บรรทุกผักขนผักมาจากราชบุรี
จะเอาไปส่งที่หาดใหญ่ขับตามมาด้านหลัง
แล้วจู่กระบะที่บรรทุกผักเสียหลักค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจก็ได้เก็บรวบรวมหลักฐาน

ก่อนจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชลบุรีหน่อยละกันค่ะ
กู้ภัยชาวบ้านและตำรวจ
ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่จราจรจากอุบัติเหตุนี้ค่ะ
โอ้โหรถพ่วงสิบแปดล้อพลิกคว่ำแล้วก็ไปขวางถนนอยู่

ทำให้ไม้อัดกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ

ขาหักทั้งสองข้างแล้วก็ติดคาอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือต้องใช้เครื่องตัดทาง
ไปงัดร่างของคนขับออกมา จุดที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะ คือถนนเศรษฐกิจช่วงกิโลเมตรที่ แปด ขาเข้าอำเภอบ้านบึง ก่อนที่จะมีการ
สานรถยกให้มายกรถพ่วง สิบแปด ล้อออก สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยหลับในนะคะ